แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วความเชื่อมันก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าดิฉันจะพาไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ชาวบ้านเขาไปร่วมพิธีบวงสวงต้นตะเคียนขนาดใหญ่
ที่เพิ่งจะขุดพบเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
บรรยากาศนี่ค่ะก็ค่อนข้างจะคึกคักพอสมควรแบบที่เห็นนี่นะคะ
สำหรับที่นี่ก็คือวัดบุ่งกกเรียงนะคะ
อยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
หลังจากที่ทางวัดเนี่ยเขาได้มีการอัญเชิญต้นตะเคียนขนาดใหญ่

ตะเคียนนี้เนี่ยเป็นต้นตะเคียนที่บอกไปแล้วว่าขุดพบเมื่อมกราคมใช่ไหม
เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ขุดพบภายในสระกักเก็บน้ำ
แล้วต้นตะเคียนมีความยาวสิบห้าเมตรนะคะ

เขาก็เลยเดินทางมาดูมาขอโชคขอลาบว่ากันง่าย
อันนี้ขนาดเพิ่งมาเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมนะ
สีสันยังเปลี่ยนแปลงไปมากมายอยู่
แต่จริงเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง
บางคนอาจจะโชคดีแหละสมหวังถึงขั้นว่าแบบเนี่ยนำชุดไทยมาแก้บน
หรือออกมาไล่รำกันแบบนี้ก็มีก็มีเหมือนกัน
ทางวัดก็เลยมีการจัดพิธีบวงสวงต้นตะเคียนขึ้น
แล้วภายในพิธีนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะร่างทรงอย่างนี้ค่ะออกมาร่ายรำนะคะ
งานนี้ชาวบ้านโอ้บอกเลยเวลาร่างทรงลำเนี่ยต้องถ่ายเก็บนะ
ต้องถ่ายเก็บแต่โยกตามได้เต้นตามได้เหมือนกันนะคะ
และบางคนเขาก็มองไปที่ฝ่ามืออรหันของร่างทรง
หรือบางคนถึงขั้นแบบถ่ายคลิปแล้วไม่พอ
ไปดูตรงอ่างน้ำมนต์ต่อดีกว่าอีกหนึ่งที่

เพิ่มความมั่นอกมั่นใจกันหน่อยนะคะ
ตรงนี้โอ้โหหลายคนก็อะไปดูดูกันแล้วขอถ่ายรูปหน่อยถ่าย
คนละแชะสองแชะส่งต่อในกรุ๊ปไลน์สวัสดีวันอังคาร ครับ
แล้วก็ต้องบอกนะบอกกันเป็นประจำอยู่แล้วว่า
ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธา
เราไม่ได้ห้ามในเรื่องของความเชื่อ
แต่ว่าถ้าคุณจะลงทุนหรือจะทำอะไรอย่างนี้

ใช่แล้วค่ะก็ไปต่อกันแล้วกันนะ